วันนี้มีเรื่องสดใสของสองสามีภรรยาคู่ที่เราเพิ่งบอกไปเมื่อสักครู่
หลายคนอาจจะไม่สดใสเพราะว่าผิดหวัง
แต่สองสามีภรรยาสองคนนี้เนี่ยรับรองสดใสแน่นอนถึงขั้นเอาไข่ไก่หนึ่งหมื่นฟองเนี่ยนะคะ
ไปแก้บนที่วัดสว่างอารมณ์จังหวัดนครปฐมค่ะ
เขาบอกว่าเขารอเรื่องเงียบก่อน

แล้วถูกรางวัลที่หนึ่ง

มารอมารอ เขาถือว่าเป็นของโชคดี

ก็นี่ก็เป็นบรรยากาศการถวายสังขทานนะคะ
รวมทั้งการถวายไข่ไก่หนึ่งหมื่นฟอง

แล้วก็นายดนุดลทองผิววัย สี่สิบเก้า ปี สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านใหม่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี สอง
ภรรยาประกอบอาชีพออกแบบตกแต่งภายในค่ะคือคู่นี้เขาถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
ประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมที่ผ่านมาเดือนที่แล้วนี่เอง
รับเงินรางวัลไปแล้วหกล้านบาทก็แจ้งความประสงค์นะคะ
ขอให้พระครูยะติธรรมานุยุทธ์หรือว่าอาจารย์แป๊ะเจ้าอาวาสเนี่ย
ประกอบพิธีให้รวมถึงมอบเงินสดจำนวนนึง
ถวายซื้อที่ดินเพิ่มเติมของวัดด้วย โดยก่อนหน้าที่วันที่ลอตเตอรี่จะออกหนึ่งวัน
สองสามีภรรยาคู่นี้เนี่ยไปซื้อลอตเตอรี่หนึ่งใบจากแม่ค้าแผงในตลาดสดบางใหญ่
เสร็จปุ๊บไปเลยไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดสว่างอารมณ์
ธิษฐานบอกว่าขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเถอะแล้วก็ถูกจริงจริง
แต่ว่ารอเรื่องเงียบดิฉันชอบคำนี้มาก รอเรื่องเงียบ เอ๊ะ รอเรื่องอะไรเงียบ
คือเขาบอกว่าไม่อยากเป็นข่าวไม่อยากให้ดูแบบว่าก็เป็นอยู่ดี
ไม่ใช่ถูกก็เป็นอยู่ ไม่ใช่ถูกคือถ้าถูกแล้วไปแก้บนเลยก็เป็นอยู่ดี
เดี๋ยวคนจะหือหาใช่ไงว่าโอ้โหวัดนี้อย่างนั้นอย่างนี้อะไร
ก็เลยรอให้เรื่องเงียบมาประมาณสักสิบวัน เกินอะ เกินเกิ
กินอะเกือบเดือน รอนานเหมือนกันนะแล้วก็ค่อยมาเนี่ยแหละค่ะ ค่ะ
แก้บนกันเมื่อวานนี้เอง